มีเหตุการณ์ยิงกันแล้วยิงกันที่ไหนไม่ยิงยิงหน้าศาล
หน้าศาลยังยิงกันเลยค่ะคุณผู้ชมหน้าสารเยาวชนและครอบครัวที่สงขลานะคะ
คนถูกยิงเนี่ยเป็นผู้ชายชื่อในบอลอายุยี่สิบสองแล้วที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะปลอกกระสุนตกอยู่เจ็ดปลอก
คือกระหน่ำยิงอย่างน้อยน้อยคือเจ็ดนัดนะคะในบอลตอนแรกบาดเจ็บสาหัส
รีบนำส่งโรงพยาบาลสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วคนที่ถูกยิงเนี่ยนะเพิ่งออกมาจากคุกตอนนั้นติดในคดียาเสพติด
ออกมาได้แปดวัน เนี่ยมาถูกยิงตาย แปดวันก่อ มาถูกยิงตาย
สาเหตุเดี๋ยวคุณผู้ชมมาดูนะสาเหตุมันเรื่องนิดเดียวอะ
ไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นมองหน้ากันที่แรกมองหน้ากันไม่มีอะไร
ที่ที่สองไปเจอกันอีกคราวนี้ทะเลาะกัน แล้วสุดท้ายมายิงกันแบบนี้ค่ะ ค่ะ
แค่มองหน้ากัน ถูกต้องแค่นี้เลยเหตุการณ์เกิดขึ้น
หน้าสารเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสงขลาค่ะที่ถนนชลาทัศน์
เลียบชายหาดชะลาทัศน์แหลมซิมิลานะคะเขตเทศบาลนครสงขลา
คนที่ถูกยิงชื่อว่านายปรเมฆหรือในบอลเพชรคงทองอายุยี่สิบสองค่ะ
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสรีบนำส่งโรงพยาบาลสงขลา
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะเจอปลอกกระสุนปืน
เป็นปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่เจ็ดปลอก
แล้วก็มีหัวกระสุนอีกจำนวนนึงนะคะตำรวจก็รวบรวมไว้
เพื่อเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีผู้ตายถูกยิงเข้าที่ท้องสามนัดค่ะ
แล้วกระสุนก็ไปโดนกระบะของกลุ่มผู้ตายอีกสี่นัดจนรถกระบะเนี่ยพังเสียหายนะคะ
จากการสอบสวนค่ะในมินไม่รู้ชื่อจริงนะรู้แค่ชื่อเล่นว่าในมิน
มินคนนี้เป็นคนยิงในมินคือหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
รู้แค่ชื่อเล่นก่อนนะตอนนี้นะคะคนนี้เป็นคนยิงค่ะ
ส่วนอีกคนค่ะชื่อว่าในโอ๊ต ซึ่งในโอ๊ตก็เป็นเพื่อนของในมินนี่แหละ
นี่หน้าตาของในโอ๊ตนะคะ ในโอ๊ตเป็นคนที่ขี่รถจักรยานยนต์พากันหนี
จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะเพื่อนผู้ตายค่ะนายทัชชัยอินศรีอายุยี่สิบหก
เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาเล่าให้ฟังว่าไปเจอกลุ่มของในมินกับในโอ๊ต
ที่บริเวณหัวพญานาคสวนสองทะเลก็เป็นที่ท่องเที่ยวของสงขลานะคะตอนนั้นน่ะ
ไม่ได้ทะเลาะกันแต่ว่าต่างฝ่ายต่างมองหน้ากัน
มันเริ่มแค่เรื่องมองหน้ากันเองอะค่ะคุณผู้ชมอืมมองหน้ากันเสร็จปุ๊บ ค่ะ
ไปเที่ยวกันต่อสถานบันเทิงแห่งหนึ่งริมหาดชะลาทัศน์เอ้าไปเจอกันอีก
ไปเจอกันที่สถานบันเทิงอีก ตอนนั้นมองหน้ากันแล้วเขม่นกันไปรอบนึง ค่ะ
พอมาเจอกันที่เที่ยวทีนี้ทะเลาะกันเลย ดวงสมพงษ์กัน
เออทำไมมันต้องสมพงษ์ไปเจอกัน ทะเลาะกันค่ะ ทีนี้ค่ะ ค่ะ
คนตายในบอลเนี่ยนะนั่งรถกระบะกันไปนะคะส่วนคนก่อเหตุในโอ๊ต
นั่งรถจักรยานยนต์กันไปกับในมิน ในโอ๊ตเนี่ยเป็นคนขับ ทีเนี้ย
เพราะว่าปลอกกระสุนปืนที่ตกในที่เกิดเหตุคือเจ็ดปลอก ในบอลเนี่ยโดนเข้าไปสามนัด
ในบอลพยายามจะวิ่งหนีตายนะแต่สุดท้ายหมดแรงล้มลงไปซะก่อนค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปไปคุยกับพี่สาวของผู้ตายค่ะ
นางสาวพกายวันเพชรคงทองไปคุยที่วัดแหลมทรายนะคะ
เพราะว่าทางญาติได้นำศพของในบอลผู้ตายมาบำเพ็ญกุศลที่วัดนี้
ทีมข่าวก็เลยได้เจอกับญาติของผู้ตาย
พี่สาวก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้องชายเนี่ยออกจากบ้านไปตอนไหนก็ไม่รู้
มารู้อีกทีได้รับโทรศัพท์มีคนโทรมาบอกว่าน้องชายถูกยิงตอนนี้อยู่โรงพยาบาล
พอไปถึงปั๊มหัวใจไปสองรอบแล้วอะค่ะและสุดท้ายก็เสียชีวิต
ตอนนี้ครอบครัวเสียใจมากนะคะโดยเฉพาะแม่

คือน้องชายที่ถูกยิงตายเนี่ยเพิ่งออกจากเรือนจำมาได้แปดวัน
ตอนนั้นติดคุกข้อหายาเสพติดกลับมาอยู่บ้าน
แล้วก็เนี่ยไปเจอวัยรุ่นแล้วก็มองหนากันทะเลาะกัน

น้องเพิ่งออกจากเรือนจำมาได้แค่แปดวัน
โทษสองปีกว่าแล้วน้องประพฤติตัวดีก็เหลือแค่ปีแปดเดือน
ที่จริงน้องจะหลุดสิบห้าธันวาแต่ว่าน้องได้หลุดก่อนวันที่สิบสองธันวา
หมอก็บอกว่าเนี่ยน้องหยุดหายใจแล้วเดี๋ยวหมอจะปั๊มหัวใจ
ค่ะหนูก็ไปนั่งดูในห้องฉุกเฉิน
แล้วก็หมอก็ปั๊มประมาณสิบนาทีน้องก็หัวใจเต้น

หมอน้องเต้นหัวใจเต้นปุ๊บแล้วก็หมอบอกว่าเนี่ยน้องหัวใจเต้นแล้ว

คือหมอเดินออกมาบอกแม่ว่าเนี่ยน้องห้าสิบห้าสิบนะ
แล้วหนูจะให้เขาจะให้แม่เข้าไปหนูบอกไม่ให้เข้าหนูเข้าไปเอง
พอเข้าไปปุ๊บก็คือหมอเขาก็บอกเลยว่าเนี่ย
ให้น้ำเกลือสี่ขวดให้เลือดสามถุงแล้ว
แล้วก็ให้ยากระตุ้นหัวใจคือคนเรารับได้เต็มที่

คือไม่ไหวแล้วหมอก็บอกว่าเนี่ยน้องก็เสียชีวิตแล้ว
มีเรื่องกับน้องหนูเองกับอีกอีกนั้นก็คือ

ถึงน้องหนูก็คืออารมณ์ร้อนหน่อย
ล่าสุดวันนี้นะคะศาลจังหวัดสงขลาอนุมัติออกหมายจับแล้วค่ะ
ทำให้รู้ชื่อจริงของในมินในโอ๊ต
เห็นหน้าค่าตาแล้วนะคะสองคนนี้
มินค่ะคนนี้เป็นคนยิงนะคะ
และนายนัทธวุฒิแพงมีหรือในโอ๊ตอายุ
คนนี้เป็นคนที่ขี่รถจักรยาน
ยนต์พากันหลบหนีแล้วก็เป็นคนที่มีเรื่องกับผู้ตาย
ถูกออกหมายจับข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
โอ๊ตมามอบตัวค่ะมามอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองสงขลา
พอมอบตัวเสร็จตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำ
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำอยู่นะคะ
ส่วนในมินอยู่ระหว่างเดินทางไปมอบตัวเช่นกันค่ะ
ตำรวจบอกว่าคดีนี้มันไม่มีอะไรซับซ้อน
มันเป็นเรื่องแค่วัยรุ่นมันมองหน้ากันมันเขม่นกันมันทะเลาะกัน
แล้วถึงขั้นบานปลายยิงใส่กันนะคะ
เหมือนกับว่าเขม่นกันก่อนตีกันก่อนนัดมาเคลียร์กัน

แล้วก็โอ้โหยิงกันหน้าศาลอะไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น